ในขณะที่ไทยมีการเคลื่อนไหวเพื่อจะทวงคืนโบราณวัตถุ
ที่คาดว่าถูกลักลอบนำออกนอกประเทศไปอย่างผิดกฎหมาย
อย่างเช่นประติมากรรมสำริดที่ปราสาทปลายบัตร
ล่าสุดนี้ทางการสหรัฐได้มีการส่งมอบประติมากรรม
รอยพระพุทธบาทโบราณคืนให้กับปากีสถานนะครับ
หลังจากที่ได้ถูกขโมยแล้วก็ลักลอบนำออกนอกประเทศไปตั้งแต่เมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อน
โดยในตอนนี้ทางการสหรัฐกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวน
ถึงปัญหาการขโมยแล้วก็ลักลอบค้าขายโบราณวัตถุ
ทั่วภูมิภาคเอเชียต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย สี่ ปี
โดยในจำนวนนี้ก็มีไทยรวมอยู่ด้วยครับ
นี่คือรอยพระพุทธบาทโบราณของปากีสถาน ที่ทางการสหรัฐดำเนินการส่งคืนให้กับรัฐบาลปากีสถาน
โดยมีอัครราชทูตเป็นตัวแทนรับมอบเมื่อวันพุธ
ภายหลังจากที่ปฏิมากรรมชิ้นนี้ถูกลักลอบนำเข้าไปในอเมริกา
ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายโบราณวัตถุชาวญี่ปุ่นก่อนหน้านี้
พระพุทธบาทรอยนี้มีน้ำหนักกว่า สองร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม
ว่าน่าจะมีมูลค่าการซื้อขายสูงถึงกว่า สามสิบห้า ล้านบาท
โดยปฏิมากรรมชิ้นนี้จะยังเก็บรักษาไว้ที่นครนิวยอร์กต่อไปชั่วคราว
และในระหว่างนั้นก็อาจจะนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ให้กับผู้ที่สนใจได้รับชม
นายไซรัส แวนซ์ อัยการเขตแมนฮัตตันแถลงว่า นับเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่อีกครั้งของสหรัฐ
ในการส่งมอบรอยพระพุทธบาทที่ถูกขโมยมาจากโบราณสถานในเขตสวัสดิ์ของปากีสถาน
เมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถูกลักลอบนำออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมาย
รอยพระพุทธบาทรอยนี้สร้างขึ้นในช่วงจักรวรรดิกุสานะ จักรวรรดิเก่าแก่แห่งภูมิภาคคันธาระและอุทยานะ
ถือเป็นสิ่งแทนของพระพุทธเจ้า และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์เก่าแก่ที่สุดที่ปรากฏในพุทธศิลป์
ด้านนาริสวานซาอีทชิก อัครราชทูตปากีสถานเปิดเผยว่า
เขาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าทางการปากีสถานรู้สึกขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นอย่างยิ่ง
สำหรับรอยพระพุทธบาทรอยนี้ที่ถูกขโมยไปตั้งแต่กว่า สามสิบสี่ ปีก่อน
ยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงความร่วมมือเป็นอย่างดีระหว่างปากีสถานและสหรัฐ
เหนือไปจากความร่วมมือในการปราบรามการก่อการร้าย
ขณะที่ทัตสุโซคากุ ตัวแทนจำหน่ายโบราณวัตถุชาวญี่ปุ่นวัย เจ็ดสิบ ปี
ยอมรับสารภาพในความผิดทางอาญาฐานครอบครองทรัพย์สินที่ถูกขโมยมาเพื่อแลกเปลี่ยน
พร้อมถูกปรับเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ถูกตัดสินจำคุก และเดินทางออกจากสหรัฐโดยสมัครใจ
โดยในตอนนี้ทางการสหรัฐกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนสืบสวน
ถึงปัญหาการลักขโมยและลักลอบค้าขายโบราณวัตถุทั่วภูมิภาคเอเชียอย่างต่อเนื่อง
โดยในจำนวนนี้มีปากีสถาน อัฟกานิสถาน กัมพูชา ประเทศไทยและอินเดียรวมอยู่ด้วย